เอ้าต่อจากงูและหมามาดูกิ้งก่าก็ไม่ใช่

แต่มันเป็นสัตว์ที่มีชื่อเรียกตอนนี้คนกำลังนิยมกันเลยนะ

มาเลี้ยงแต่คือมันเหมือนสัตว์ประหลาดนอกโลกไหมคุณดูสิ

หรือยังดีกว่าตัวนี้นอนหงายขนาดเนี้ย
มันกึ่งแบบจราเข้กึ่งตัวเงินตัวทอง
มันคือตะกรวดมันอยู่ในตระกูลตะกรวดป่า

มีสีแดงสีเหลืองสีอะไรแบบนี้นะคะ
เอาภาพการตรวจสุขภาพเจ้าเตกูแดง
ชื่อว่าโอ๊ยชื่อหนูเอ็นดูไปไหมลูกชื่อโมจิ

แต่ด้วยการรอคิวที่ยาวนาน

สภาพคือนางอยู่ตรงไหนก็หลับตรงนั้นจะนอนสักอย่างจะวางจะทำอะไรยังไง
เอาเชิญเลยจ้าเขาบอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงประจำบ้านเหมือนสุนัขเลย
คือกิ้งก่ายักษ์เตกูแดงเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกว่ามันอยู่ในวงวานเดียวกันกับพวกตัวเงินตัวทองตะกรวดป่า
กำเนิดเนี่ยก็มีทั้งที่อาเจนติน่าโบลิเวียแล้วก็ปารากวัย
สหรัฐอเมริกาก็มีเหมือนกันนะแถบทะเลทราย
ปัจจุบันมีพ่อค้านำมาขายทั้งในตลาดนัดจตุจักรขายผ่านเว็บไซต์
ตัวเล็กเนี่ยมันประมาณสักสิบเซนติเมตรราคาประมาณสี่พันบาทขึ้นไป
และราคาก็จะสูงขึ้นเป็นหลักหมื่นจนถึงหลายหมื่นบาท ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็ลวดลาย
ถ้าแพงสุดนะคะคือสีเผือกราคาขายกันในต่างประเทศเนี่ย
หลักแสนเลยนะคะ เอาเอาตุ๊กแกบ้านเราไปสู้ได้ไหมอืม
ตุ๊กแก่ผมว่าดูดีกว่าไหม เอ้ย คุณ ผมว่าตุ๊กแกมันดูดีกว่าไอ้ตัวนี้นะ
เหรอ ถ้าให้ฉันเลือก ดิฉันเลือกตัวนี้ ตัวนี้ เหรอ
ตัวนี้มันเหมือนสภาพให้เด็กนั่งขี่ได้คุณมันตัวใหญ่
เห็นไหมก็แบบให้ลูกเล่นได้อะคุณตุ๊กแกกัดกัดเด็กนะ ไม่เอาเลี้ยงหมาดีกว่า
ต้องศึกษาหาข้อมูลดีนะคุณผู้ชม

ว่าพวกนี้มันเป็นยังไง

เขามีรายละเอียดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเอาไปทิ้งตายอีก เดี๋ยวไม่ใช่ไปปล่อยวัดเดี๋ยวหมามันก็กัดตายหมด แล้วยิ่งถ้าไปกลายพงกลายพันธุ์ผสมพันธุ์กับตะกรวดตัวเหี้ยอะไรไปกันใหญ่เลยนะ